ส่วนข่าวดีในช่วงสงกรานก็คือใครที่ได้ใช้ทางด่วน
ไม่ต้องเสียค่าผ่านทางนะคะใช้ทางด่วนได้ฟรีเลย
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะเขายกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียม
ทางพิเศษบุรพาวิถีเส้นบางนาชนบุรี
และทางพิเศษกาญจนาพิเศษเส้นบางพลีสุขสวัสดิ์
ยกเว้นให้ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่สิบเมษายน
ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด เมษายน
รวมเก้าวันเต็มไปเลยนะคะ
กรมทางหลวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์
บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้า

มีการเตรียมพร้อมในการรับสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน
แล้วก็ทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น

ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อีกด้วยค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
กระทรวงคมนาคมเขาเตรียมมาตรการอำนวยความสะดวก
รองรับการเดินทางของประชาชนช่วงสงกรานเอาไว้แล้ว
มีหน่วยงานในสังกัดออกมาตรการรองรับ
ทั้งรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ให้บริการฟรีสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน

ให้บริการฟรีสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป

แต่ว่าต้องแสดงบัตรประชาชนที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ
ครับในส่วนของบขศนะครับ
ก็มีการจัดบริการรถตู้รับส่งฟรีให้แก่ผู้โดยสาร
ที่จองตรวจล่วงหน้ากับบกศก็คือเป็นรถเก้าเก้าเก้า
หรือว่าตองเก้าระหว่างบริเวณหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
หรือว่าจตุจักรแล้วก็กรมการขนส่งทางบก
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายน
ระหว่างห้าโมงเย็นสักประมาณห้าโมงครึ่งไปถึงสองทุ่ม
และขอสมกเองก็จัดเดินรถโดยสารธรรมดาและปรับอากาศ
บริการฟรีสำหรับผู้สูงอายุในวันที่ สิบสาม เมษายนด้วยนะครับ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาประเมินไว้นะคะว่า
การเดินทางช่วงสงกรานปีนี้จะไม่หนาแน่นเท่าปีก่อน
เพราะว่าปีนี้มีวันหยุดติดต่อกันสองช่วง
ก็คือช่วงก่อนสงกราน หกถึงแปด เมษายน
แล้วก็ช่วงสงกราน สิบสองถึงสิบหก เมษายนค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะมีการทยอยเดินทางเข้าออกกรุงเทพ

ส่วนปริมาณการเดินทางภาพรวมผ่านระบบขนส่งสาธารณะ
คิดว่าน่าจะมีปริมาณอยู่ที่ สิบห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นคน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ แปดจุดหกหก ค่ะ
ส่วนปริมาณรถยนต์ที่เดินทางเข้าและออกกรุงเทพ
น่าจะมีประมาณเจ็ดล้านหกแสนคัน
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ สามจุดสี่สาม ค่ะ